พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะคะที่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะ
มีกลุ่มชาวบ้านในอำเภอตาพระยารวมกลุ่มกันนะคะ
ใช้อาวุธซึ่งอยู่ในบ้านไม่ว่าจะเป็นจอบหรือว่าเสียม
ไปไล่จับโจรจรกรรมรถยนต์ชาวกัมพูชานะคะ
สรุปปฏิบัติการสำเร็จด้วยจับได้นะคะ
แต่ว่าในขณะที่นำตัวไปฝากขังนะคะ
ทั้งสองคนค่ะได้หนีไปพร้อมกับกุญแจมือค่ะ
ตำรวจภูทรตาพระยาจังหวัดสะแก้ววิทยุประสาน

และตำรวจภูทรวัฒนานครสกัดจับนายสำรันอายุ สี่สิบสอง ปี
และนายสังลีอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวบ้านจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชา
ผู้ต้องหาโจรกรรมรถจากฝั่งประเทศไทย
ไปขายในกัมพูชาหลังจากหลบหนีนะคะ
ขณะที่ร้อยตำรวจเอกอนุฤทธิโคตรบุตร
พนักงานสอบสวนตำรวจภูธรตาพระยา
ควบคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสะแก้วค่ะ
สำหรับผู้ต้องหาทั้งคู่ได้ร่วมกันตระเวนโจรกรรมรถ
ในฝั่งประเทศไทยไปขายในกัมพูชามาแล้วหลายครั้งนะคะ
ชาวบ้านตาพระยาไปพบขณะที่กำลังก่อเหตุพอดี
รวมตัวกันนับร้อยค่ะนำมีดจอบแล้วก็เสียมนี่ออกไล่ล่าคนร้าย
ทำให้คนในหมู่บ้านแทบจะไม่มีรถจักรยานยนต์ขี่ไปทำนากันแล้วนะคะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวผู้ต้องหาหลบหนีค่ะ
ก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจ
ประเมินความที่บอกว่าตำรวจประเมินความสามารถของคนร้ายนั้นต่ำไป

ซึ่งก็ทำให้ผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้หลบหนีไปได้นะคะ
และล่าสุดมีผู้แจ้งเบาะแสว่า
พบนายสังลีหนึ่งในผู้ต้องหาแล้ว

ขณะที่ตำรวจประสานเจ้าหน้าที่ตามแนวชายแดน
สกัดจับและป้องกันการหลบหนีกลับประเทศ
โดยคาดว่าทั้งคู่ยังอยู่ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วค่ะ